เคยแต่งงานแล้วก็เลิกกับสามีไปประมาณยี่สิบกว่าปีค่ะ
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ มีลูกหนึ่งคน ชื่อน้องใหม่คชาการพ่วงเพชรค่ะ
ตอนนี้ลูกอายุยี่สิบสี่ปีค่ะเมื่อเกือบสองปีที่แล้วอะค่ะ
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านเขาก็เลยบอกว่าขอไปทำงานที่หัวหิน
วันนั้นนะฝนตกหนักมากใหม่ประสบอุบัติเหตุ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถเก๋งค่ะ
ชนหนักมากค่ะสมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
หมอบอกว่ามีเลือดออกในสมองค่ะต้องทำการผ่าตัดโดยด่วนเลย
โอกาสรอดก็น้อยมากค่ะ
ใหม่เขานอนเป็นผักไม่รู้สึกตัวเลยประมาณห้าเดือนค่ะ
อยากได้เงินมาดูแลลูกมารักษาลูกให้หายค่ะ
คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ
แค่เธอไม่เก็บฉันไว้ในหัวใจ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย

ล้าน

ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

และเวลาของเราก็มาถึงแล้วนะครับ
นาฬิกาตรงนะครับตอนนี้เลยทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
พบกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง สู้ ชีวิต สู้ ชีวิตวันนี้นะครับเรามาเต็มรูปแบบเป็นร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ก็ต้องใช้พลังชีวิตในการสู้เยอะเหลือเกินถ้าพลังชีวิตยังครบยังดีก็พอสู้ไหว แต่ถ้าพลังชีวิต ถดถอยเมื่อไหร่
กำลังแรงใจแรงกายกำลังเงินก็ถดถอยตามไปด้วย
อยากให้ดูเรื่องราวของครอบครัวนี้เชิญค่ะ ไม่ครับ ไม่
ใหม่ครับ คุยกับแม่หน่อย ใหม่ ใหม่ ใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางวิการดาแซ่พัว ชื่อเล่นชื่อแอร์ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ
บ้านอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะ
เคยแต่งงานแล้วก็เลิกกับสามีไปประมาณยี่สิบกว่าปีค่ะ
พอเลิกกับสามีไปก็เลี้ยงลูกคนเดียวค่ะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
มีลูกหนึ่งคนชื่อน้องใหม่คชาการพ่วงเพชรค่ะ
ตอนนี้ลูกอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
ตอนเด็กใหม่เป็นเด็กดีค่ะเรียนเก่งแล้วเขาก็ชอบเล่นดนตรี
เครื่องดนตรีที่เขาชอบคือกีต้าเบสค่ะชอบเล่นค่ะฝึกฝนด้วยตัวเองค่ะ
และตัวแม่ก็สนับสนุนค่ะพอโตขึ้นมาใหม่ก็ไปเล่นดนตรีกับเพื่อน
เวลาเขาได้เงินมาเขาก็จะเอามาให้แม่ค่ะทุกบาททุกสตางค์
ถ้าเขาอยากจะต้องใช้อะไรเขาก็จะมาเบิกแม่ครับ ขอเงินหน่อยครับ
จะไปตัดผมครับขอเงินหน่อย ดีใจค่ะภูมิใจ
มีลูกคนเดียวด้วยค่ะเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจเลยค่ะรักมากค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าขอไปทำงานที่หัวหินเป็นผับแห่งหนึ่งอะค่ะ
เขาไปทำงานได้วันที่หก
วันนั้นนะฝนตกหนักมากใหม่ประสบอุบัติเหตุ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถเก่งค่ะ
ชนหนักมากค่ะสมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง

พอไปที่โรงพยาบาลเข้าไปห้องฉุกเฉินค่ะ
เข้าไปนี่ก็เจอแบบใหม่นอนหมดสติอะค่ะ
เรียกอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องนอนแน่นิ่งเลยค่ะ
หมอบอกว่ามีเลือดออกในสมองค่ะต้องทำการผ่าตัดโดยด่วนเลย
โอกาสรอดก็น้อยมากค่ะ
ใหม่เขานอนเป็นผักไม่รู้สึกตัวเลยประมาณห้าเดือนค่ะ
ก็ดูแลทุกอย่างค่ะอาบน้ำแปลงฟัน
ตอนนั้นใหม่เจาะคอต้องให้อาหารทางสายยางค่ะ
ตอนนั้นคิดว่าจะทำให้ลูกหายให้ได้ค่ะ
ใช้วิธีร้องเพลงให้ใหม่ฟังค่ะ
เอามาทำท่าประกอบด้วยค่ะเวลาร้องเพลง
ก็เคยเคยจับมือของไมค์ค่ะ

เขาจับสีหน้าเขาก็เบิกบานขึ้นค่ะ

จากที่แม่ร้องเพลงให้ใหม่ฟัง
ใหม่ก็เริ่มมีพัฒนาการที่ดี
กำมือแบมือได้ หลังจากกำมือแบมือได้ทีนี้ก็สอนทำหนึ่ง
รู้สึกดีใจค่ะดีใจมากเพราะว่าจากตอนแรกเลยที่ไม่มีความหวังเลย
หมอบอกว่าอาจจะติดเตียงแบบนี้ไปตลอดชีวิตค่ะ
ไม่มีสิทธิ์รักษาเป็นผู้พิการก็จริงค่ะแต่ว่ามันก็มียานอกบัญชี
แล้วไปหาหมอแต่ละครั้งก็ต้องมีค่าเดินทางค่ารถค่าน้ำมันค่ะ
เขาบอกว่าในประเทศไทยเนี้ยไม่ไม่มีหมอคนไหนที่จะทำให้สมองที่มันแหว่งไปแล้วมันกลับคืนมาได้
นอกจากว่าต้องมีเงินสองล้านนะคะไปฉีดสเต็มเซลล์ที่ประเทศจีนนู่นนะคะ
แล้วเงินสองล้านจะไปหาจากที่ไหนขนาดสองร้อยยังหายากเลยค่ะเพราะว่าเงินก็จะไม่มีให้ลูกกินแล้วค่ะ
อยากได้เงินมาดูแลลูกมารักษาลูกให้หายค่ะ
ทุกวันนี้แม่ดูแลใหม่ด้วยความรักความเอาใจใส่ ความห่วงหาอาทรกันค่ะ
เหนื่อยแต่ก็ต้องทำเพื่อลูกค่ะรักใหม่มากค่ะ
ลูกติ่งของแม่หอมแม่สิ ครับ

ของ คนที่เป็นแม่ นะฮะที่มีต่อ ลูก

แล้วก็ไม่ต้องการอะไรตอบแทน
นอกจากอยากได้ลูกคนเดิมกลับมา

เราอาจจะได้ยินเสียงร้องไห้อยู่
ตอนนี้ก็คือเสียงของคุณยายนะคะ

ครับมาพบกับนักสู้ชีวิตนะครับ
คุณแอร์ครับแม่ผู้ไม่ท้อไม่ยอมรอปฏิหาร

เพื่อลูกผู้พิการที่ต้องดูแล

สวัสดีครับ

สู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

วันนี้ก็คุณแอร์ก็มากับลูกชายด้วย

แล้วก็ยังมีเรียกว่าเป็นผู้ดูแล ผู้ติดตามมาด้วย

มีใครมากันบ้างคะคุณแอร์
มียายของใหม่ค่ะ
แล้วก็มีหน่วยกู้ภัยค่ะ

เพราะว่าน้องใหม่จะต้องนั่งอยู่บนเตียงตลอด

ก็ขอต้อนรับนะครับหน่วยกู้ภัยนะครับ

แล้วก็คุณเต้แล้วก็น้องใหม่นะครับ

สาเหตุที่เราต้องมีพี่กู้ภัยมาด้วยนะคะ
น้องใหม่นะคะที่อยู่บนเตียงเนี่ยไม่สามารถเดินได้
และการที่จะย้ายผู้ป่วยแบบนี้เราต้องอาศัยกู้ภัยนะ
ยกขึ้นรถของกู้ภัยมาอีกทีนึง
แล้วก็ช่วยกันยกเข้ามาในสตูด้วยถูกไหมคะพี่

เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่เป็นรถกู้ภัย
จะมารถโดยสารรถอะไรก็คือไม่สะดวกมาจริง
วันนี้ต้องกลับขอบพระคุณนะคะกู้ภัยทั้งสองท่านด้วยที่สละเวลามาให้นะคะ

แล้วก็ ขออนุญาต ให้พี่ๆนะทั้งสองนะพี่ต้อยกับพี่เต้นั่งอยู่ในรายการ

เพราะว่าคุณใหม่เนี่ยบางทีก็ไม่สามารถนั่งในท่านี้ได้นาน
เนื่องด้วยสุขภาพของหลังนะคะ
อันนี้ก็กว่าจะปรับกันได้อย่างนี้กว่าจะโอเคนี่ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยพอสมควรนะคะ
คุณแม่ค่ะเลี้ยงลูกมาคนเดียว

ห้าขวบก็เลี้ยงมาคนเดียว

คนเดียวค่ะ แล้วเลี้ยงมา คนเดียว
ด้วยความยากลำบากเพราะว่าฐานะก็ยากจน
แล้วเลี้ยงมาก็กว่าจะโตยี่สิบสามปี
กว่าจะรู้เรื่องกว่าจะทำงานได้
พอจะช่วยเหลือครอบครัวได้
ก็ต้องมาประสบอุบัติเหตุกลายเป็นแบบนี้
คุณแม่น้องเคยทำงานอย่างอื่นมาก่อนไหม
ก่อนจะตัดสินใจไปทำงานที่หัวหินอย่างที่ว่า
น้องก็เป็นนักดนตรีค่ะ

ได้เล่นค่ะได้ออกวงกับเพื่อน

ใช่ค่ะก็เป็นวงเล็กค่ะ
คุณแม่ค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ด้วยความที่ว่าทางบ้านฐานะยากจน
แล้วใหม่ก็เห็นว่าแม่กับยายลำบาก
เขาก็อยากช่วยอยากให้แม่กับยายมีรายได้
เขาก็ขออนุญาตไปทำงานที่หัวหินค่ะ

อยู่อำเภอปานบุรีค่ะห่างจากหัวหินประมาณยี่สิบกว่ากิโลค่ะ
ใจจริงของคุณแม่เลยอยากให้ลูกไปไหมคุณแม่

แต่ว่าด้วยความยากจนของฐานะทางบ้าน
ห้ามเขาแล้วค่ะเพราะว่าถ้าแลกกับ
เงินรายได้ที่จะได้มากับชีวิตของลูกเนี่ย
เลือกชีวิตของลูกมากกว่าค่ะ
แต่ด้วยความที่ลูกเป็นลูกชายแล้วก็อยากรับผิดชอบ

รู้สึกว่าครอบครัวนี้ต้องมีเขาเป็นคนปกป้อง

อยากจะปกป้องแม่และปกป้องยาย

ใหม่แม่ยายมีเรื่องความในใจอะไรกัน
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนั้นคุณแม่
ก็คือก็ห้ามเขาอีกค่ะ
บอกเขาว่าหางานที่ปรานทำดีไหม

แต่ว่ารอเขาเรียกเขาไม่ได้เขาก็ไม่เรียกสักที
แต่ว่าคำตอบที่ใหม่ยืนยัน

แต่ค่าเช่าบ้านมันไม่รอแล้วนะแม่

ทางบ้านก็ไม่ปลื้ม
ต่อไปนี้ก็จะไม่ทำอะไรอีกแล้ว
เหมือนเป็นลางสังหรณ์นะคะ

คำสุดท้ายแล้วเขาก็สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป

เกิดอุบัติเหตุตอนหกโมงเช้าค่ะ
โมงเช้าหลังจากเริ่มไปทำได้กี่วันครับที่เกิดอุบัติเหตุ

จริงอย่างที่แม่คิดไว้จริงว่ามันอันตราย
เพราะใหม่เขาขี่รถไม่เก่งค่ะ
คุณแม่ถ้าลูกเราเป็นแบบนี้
การที่บอกว่าให้ทำใจคุณแม่

ความเป็นจริงไม่มีใครรับได้ค่ะ
มันจะทำใจได้ยังไงกันเล่า

กอดเราหอมกันอยู่ทุกวัน
คำว่าถนอมฟูมฟักกว่าจะโตเนี่ย

คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่

สาเหตุที่คุณพ่อคุณแม่ต้องบ่น
บางทีต้องปรามในสิ่งที่น้องอยากจะทำ
เพราะว่าบางทีมันจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่ารับไม่ได้
ทำใจยอมรับไม่ได้แบบนี้

บางครั้งการที่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่บ้าง

แต่ว่าเนื่องด้วยภาวะจำยอมนะคะของครอบครัวที่จะต้องออกไปฝ่าฟันและต่อสู้

แน่นอนเราไม่มีทางทำใจได้คุณแม่
ค่ะ

เอาเลือดที่ข้างในสมองออก
แล้วก็เจาะปอดค่ะเพื่อระบายเอาเลือดที่ปอดออกค่ะ

หมอบอกว่าไม่มีความหวังค่ะ
โอกาสที่รอดมีน้อยค่ะ
แล้วตอนนั้นคุณแม่อยู่คนเดียวแล้วคุณยายล่ะฮะ
ยายก็อยู่ที่บ้านค่ะเพราะว่ายายแกตกใจ
ยายแกก็ช็อกมาไม่ไหว

คุณแม่กับคุณยายไปคุยอะไรกับน้องบ้างโดยที่น้องไม่รู้เรื่อง
บอกว่าใหม่ต้องอยู่นะต้องอยู่เพื่อแม่
ต้องสู้เพื่อแม่แล้วแม่ก็จะสู้เพื่อใหม่เหมือนกันเราจะไม่ทิ้งกัน

ก็บอกอย่างนี้แหละค่ะ ก็บอกเหมือนอย่างที่แอร์บอก
จับมือลูกสาวไหมคุณยาย ค่ะ
แล้วก็จับมือหลานแล้วก็บอกอย่างนี้พร้อมกัน
ว่าเราทั้งหมดสามคนที่เรามีแค่นี้ในครอบครัวเราเราจะสู้ไปด้วยกัน
คุณแม่ที่ลูกต้องไปทำงานก็เนื่องด้วยครอบครัวเราไม่มีสตางค์อยู่แล้ว
แม้กระทั่งค่าบ้านเราก็ยังจะไม่มีจ่ายค่าไฟก็เช่นกัน
แล้วพอมาประสบปัญหาแบบนี้ เราเอาเงินจากไหนมาใช้จ่ายคุณแม่
ก็ได้จากคนที่รู้ข่าวค่ะ มีผู้ใจบุญคนมีเมตตาที่เขาสงสารเอ็นดูใหม่ค่ะ
เพราะว่าใหม่เนี่ยเขาเป็นเด็กนอบน้อมในอำเภอปานบุรีเนี่ยมีคนรู้จักใหม่
ถ้าเอ่ยชื่อใหม่นี่อ๋อเด็กคนนี้ที่ชอบไปไหนก็ชอบยกมือไหว้ไหว้หมดเลยค่ะ
ด้วยความดีที่เขาเคยสร้างไว้ กิริยามารยาทงามที่เขาเคย

ทำให้ผู้คนพบเห็นก็เป็นที่ล่ำลือว่าตอนนี้น้องลำบากครอบครัวน้องลำบากก็เลยมีคนพอจะช่วยเยียวยาอยู่ได้บ้าง ค่ะ
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเพียงพอเพราะว่าเห็นบอกค่าใช้จ่ายเยอะมากเห็นบอกคุณแม่ต้องไปกู้เงินด้วยกับคุณยายใช่ไหม
ใช้จ่ายในครอบครัวกู้มาทั้งหมดเท่าไหร่คะ

ใหม่เขานอนอยู่นานไหมครับ
แล้วก็ออกมานอนห้องพักฟื้นอีกหนึ่งเดือนค่ะ
ด้วยประสบการณ์กู้ภัยของทั้งคู่นะพี่เต้
ถ้ามีเสมหะเยอะ แม่จะหาทาง ทำให้ใหม่หาย แม่จะพยายามทำเพื่อใหม่นะครับ
โอเคครับ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง